บ้านไหนต้องการจะติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปเพื่อช่วยลดค่าไฟฟ้าอย่างยั่งยืนต้องฟังเลยครับ เพราะว่ากฟผหรือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมให้คำปรึกษาได้ เขามีทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านระบบไฟฟ้านะ มี partner ด้านผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย จะมาแนะนำและช่วยดำเนินการทุกขั้นตอนครับ ถ้าคุณสนใจก็ติดต่อได้ที่สาขาของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ จากนั้นแล้วทีมวิศวกรของก
ฟภจะไปสำรวจและออกแบบรวมไปถึงดำเนินการขออนุญาตหน่วยงานต่างๆให้ติดตั้งและบำรุงรักษาอย่างครบวงจรครับราคาตั้งแต่อ่าดูราคาหน่อย หนึ่งแสนสามหมื่น บาทไปจนถึง แปดแสนสี่หมื่น บาทที่สำคัญนะถ้าคุณทุนทรัพย์ไม่เพียงพอเนี่ยมีธนาคารพันธมิตรกับกฟผ.พร้อมให้สินเชื่อถึงหกแห่งด้วยกันครับแต่ว่าเงื่อนไขการกู้เป็นอย่างไรเนี่ยลองติด
สอบถามดูได้นะครับ ส่วนเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่เปิดให้ทดลองนั่งกันฟรี สิบสาม สถานีมาตั้งแต่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมา
ผู้ชมฮะเป็นตั้งแต่หกโมงเช้าเลยไปจนถึงสามทุ่มตั้งแต่จันทร์ที่สิบสองมิถุนายนนี้และจะเพิ่มบริการเป็น
สถานี จากสถานีภาวนาถึงสถานีสำโรงครับ เพื่ออำนวยความสะดวกรองรับประชาชนให้มากขึ้น
และในวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน จะเปิดทดลองให้บริการครบตลอดสายทั้ง ยี่สิบสาม สถานี
ตั้งแต่สถานีลาดพร้าวไปจนถึงสถานีสำโรงอย่างเป็นทางการครับ
โดยช่วงทดลองแบบนี้ยังให้นั่งฟรีกันอยู่นะครับ
แล้วเรื่องนี้ต้องเตือนกันด้วยครับใครไปเที่ยวทะเลต้องระวังเลย
จะมีแมงกระพรุนไฟหมวกโปรตุเกสครับหรือว่าแมงกระพรุนไฟเรือรบโปรตุเกสเนี่ย
ร้ายแรงที่สุดในโลกครับ ถูกพัดเข้าทะเลไทยในช่วงมรสุม
ถ้าคุณไปโดนเนี่ยนะจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนส่งผลต่อระบบผิวหนังระบบประสาทหัวใจ
ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะ วิธีแก้เนี่ยต้องล้างแผลด้วยน้ำทะเล
ห้ามใช้น้ำส้มสายชูเด็ดขาดครับย้ำอีกทีห้ามใช้น้ำส้มสายชู
ห้ามนวดหรือว่าทายาใดๆให้เอาน้ำแข็งเนี่ยประคบเบาๆลดอาการปวดบวม
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดครับ